พูดถึงเรื่องของกระสุนลูกหลงเกิดขึ้นที่พระประแดงสมุทรปราการ
ช่วงทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เองค่ะมันไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะครับ
พุ่งมาเจาะที่คอผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรแต่รู้สึกชาชา
ที่คอลงไปจนถึงเท้าแต่ยังไม่เห็นเลือดนะ
ประคองรถจักรยานยนต์ไปเรื่อยบ้านก็จะกลับ
แต่อาการมันก็เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวสรุปสุดท้ายค่ะรถล้มนะคะ
พลเมืองดีก็เข้าไปช่วยเนี่ยนะคะพลเมืองดีพาผู้ชายคนนี้ที่ได้รับบาดเจ็บ
มาส่งตำรวจก่อนที่หน้าสพพระประแดง
แล้วเขาก็เล่านะคะว่าไปเจอคนบาดเจ็บอยู่บนแพร่ขนานยนต์ข้ามฟาก
ข้ามฟากท่าน้ำพระประแดงท่าน้ำฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพรายค่ะ
เขาบอกว่าเลือดไหลเต็มคอเลยแล้วผู้ชายคนนี้ไม่รู้สึกตัว
รีบเอามาส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ส่งไปที่โรงพยาบาลต่อไป
ตอนนี้ผู้ชายคนนี้ที่ถูกลุกหลงอาการดีขึ้นแล้วนะคะให้การได้ด้วย
เขาให้การแบบนี้ค่ะบอกชื่อก่อนแล้วกันนะคะ
เขาบอกเขาชื่อว่านายชัยวัดกล้าวาจาอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังตัวเองขับรถมาจากฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพราย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุแถวแถวตำบลบางย่าแพรก เขาบอกว่าช่วงเวลานั้น
เห็นผู้ชายสองคนยืนอยู่เกาะกลางถนน
แต่งตัวคล้ายกับเด็กช่างกลในมือถืออะไรสักอย่างคล้ายท่อนเหล็ก
ขณะนั้นค่ะตัวเองได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
พอปั้งปุ๊บ แขนซ้ายชาเลย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
รู้ตัวอีกทีอ้าวเหมือนจะได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้ยินแค่เสียงปืนเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะพอชาปุ๊บพยายามประคองรถไปเรื่อย
จะไปหาคนช่วยหายังไงก็ไม่เจอก็ต้องประคองไปเรื่อย
จนถึงท่าเรือข้ามฝากถึงท่าเรือไม่พอค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ลงไปในแพร่ขนานยนต์ที่เขาข้ามฟากไปอีกนะ
แต่พอถึงจุดนี้บอกไปไม่ไหวแล้วไปไม่ไหวแล้ว
ล้มตัวลงเลยสลบไปเลยค่ะแล้วก็มีพลเมืองดีที่ขึ้นเรือพร้อมกัน

ผมขี่มอเตอร์ไซค์เลิกงานปกติใช่ไหมฮะก็ขี่มาเรื่อยๆที่ซ้ายมาเรื่อยใช่ไหมฮะ แล้วมาถึงจุดเกิดเหตุนะฮะ ผมได้ยินเสียงคล้ายๆปืนใช่ไหมฮะปั้งนะฮะ แล้วอยู่ดีผมก็เจ็บปวดที่แขนซ้ายมันชา
ผมก็เลยมาขอความช่วยเหลือ ก็คือตรงมาเรื่อยๆฮะ ครับ มาหาขอความช่วยเหลือก็เลยมาที่แพ เขาก็เลยช่วยข้ามฟาก
คือตอนแรกไม่ทราบพูดคุยก็ไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมานะคะ
แต่สรุปสุดท้ายพอแพทย์ดูแผลผ่าเข้าไปอ้าว กระสุน มาจากไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสืบหาที่มาของกระสุนนะคะและจะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ